ช่วงนี้เตรียมมือและสายตาของท่านให้ดี
เราจะพาไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบที่จังหวัดพยาว

ต้นเนี่ยแตกหน่อออกมาเป็น๓ต้น

ถูกต้องไปที่บริเวณทุ่งนาข้างถนนสายพยาวป่าแดด
ห้วยแก้วป่าฝางหมู่สองตำบลห้วยแก้ว

บริเวณนี้เนี่ยค่ะเขาพบว่ามีติดกับทุ่งนาเลย
แล้วก็มีคุณเห็นรั้วผ้าสีเหลืองสีฟ้าล้อมรอบเอาไว้ไหม
เขาจะปักเป็นแนวประตูทางเข้า
โดยข้างในนะคะพบว่ามีต้นสีเสียดยืนต้นสูงประมาณสิบเมตร
ลำต้นแตกหน่อขึ้นมาแยกออกมาพร้อมกันสามต้น
แล้วก็มีป้ายเขียนบอกไว้ว่าเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าแม่สามนาง
และปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมารูปปั้นปู่ชีวก
ตั้งไว้แบบเนี่ยติดป้ายเอาไว้บริเวณลำต้นนี่แหละคุณ
และก็มีโต๊ะวางเอาไว้เพื่อให้คนเนี่ย
เอาถูบเทียนดอกไม้มากราบไหว้มาขอพรกันนะคะ
อกจากนี้ติดกันเขาบอกว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ทำขึ้นมา
คุณเห็นไหมถังสีดำเนี่ยสามสิบสองใบทั้งหมดนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แล้วที่แปลกกว่านั้นคือน้ำในบ่อในถังเนี่ย
มันใสสะอาดมันเย็นมากเลย
แต่ว่าก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่อง ราวของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้คนแห่มาดูกันมากมายเลยแหละแต่ว่าก็ยัง ไม่เห็นนะว่ามีมีอะไรมากมายอืม ครับอืม